คุณผู้ชมมาดูบรรยากาศล่าสุดกันหน่อยนะครับ
กับเรื่องของพระชั้นผู้ใหญ่ที่ถูกเชิญตัวไป
สอบสวนกับเรื่องของคดีทุจริตเงินทอนวัดนะครับ
ไปสอบส่วนที่กองบังคับการปราบราม

สุดพร้อมกันกับคุณพลอยสจิฤทธิสินผู้สื่อข่าวของเรารายงานสดเข้ามาให้ได้ชมกันครับ
ค่ะและขณะนี้นะคะตำรวจกองบังคับการปราบปรามค่ะก็ยังคงอยู่ระหว่างการสอบปากคำนะคะ
พระพรมดิหลกค่ะพระเลขานะคะแล้วก็พระพุทธอิสระค่ะเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยนะคะ
หลังจากที่ได้มีการเปิดปฏิบัติการนะคะเข้าตรวจค้นวัดค่ะ
เดินทางมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากนะคะ
โดยล่าสุดค่ะผู้บังคับการกองปราบปรามนะคะก็ได้มีการนิมนต์ค่ะพระสงฆ์จำนวนสามรูปนะคะ
เมื่อสักครู่ที่ผ่านมานะคะผู้บังคับการกองปราบปรามค่ะ

พร้อมด้วยพระครูสิริวิหารการนะคะผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดสะเกดเช่นเดียวกันค่ะ

หลังพบว่าได้เข้าไปเกี่ยวข้องค่ะกับการทุจริตเงินทอนวัดรอบที่สามนะคะ
โดยพบว่ามีการทุจริตจำนวนสองโครงการด้วยกันค่ะเป็นเงินจำนวนหกสิบเก้าล้านบาทนะคะ
ซึ่งได้พบเส้นทางการเงินค่ะว่ามีการโอนให้กับบุคคลภายนอก
นอกจากนี้นะคะยังพบว่าบัญชีธนาคารส่วนตัวค่ะ
ยังเป็นชื่อของเจ้าอาวาสจำนวนสิบบัญชีด้วยกันนะคะ
โดยพบเงินหมุนเวียนจำนวนกว่า หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านบาทค่ะ
ซึ่งขณะนี้นะคะเจ้าหน้าที่ป้องกันและปราบปรามการฟอกเงินหรือปปง.
ก็ได้มีการอายัดเงินทั้งหมดไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว
ขณะที่จากการเข้าตรวจค้นค่ะตำรวจนะคะก็ยังคงไม่พบพระพรหมสิทธินะคะ
หรือเจ้าคุณทงชัยค่ะเจ้าอาวาสวัดสะเกดค่ะ
พบเพียงพระลูกวัดเท่านั้นนะคะซึ่งขณะนี้ก็อยู่ระหว่างการสอบปากคำค่ะ
โดยจากการสอบปากคำของพระลูกวัดนะคะก็ระบุค่ะว่า
เจ้าอาวาสวัดสะเกดนั้นถูกพบครั้งสุดท้ายค่ะช่วงเที่ยงของเมื่อวานนี้นะคะ
ขณะที่ได้นั่งรถตู้ค่ะเข้ามาฉันเพลนะคะ
จากนั้นค่ะช่วงเย็นของเมื่อวานนั้นศาลก็ได้มีการออกออกอนุมัติหมายจับนะคะ

ซึ่งขณะนั้นนะคะก็ไม่มีใครพบตัวเจ้าอาวาสวัดสะเกดแล้วค่ะ
โดยตำรวจนะคะได้มีการค้นพบประตูลับค่ะที่ใช้ คาดว่านะคะจะเป็นการ
เป็นที่นะคะที่ให้พระเจ้าวาดวัดสะเกดนั้นหลบหนีออกไปได้ค่ะ
ส่วนพระวิจิตธรรมพรนะคะหรือเจ้าคุณเทิดค่ะ

ขณะนี้นะคะก็กำลังแจ้งว่าอยู่ระหว่างการพักรักษาตัวที่โรงพยาบาลแห่งหนึ่งในกรุงเทพมหานครค่ะ
ซึ่งทางตำรวจเองนะคะก็ได้มีการเตรียมอายัดตัวไว้เป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ
นอกจากนี้นะคะจากการตรวจค้นค่ะก็ยังได้มีการคุมตัวคารวาสนะคะจำนวนสี่คนค่ะ
ซึ่งได้แก่นางสาวนุชราสิทธินอกนะคะผู้ที่ได้รับโอนเงินจากวัดสะเกตจำนวน ยี่สิบห้า ล้านบาทค่ะ
นางสาวธรรมพรนะคะนิพนธ์พิทยาค่ะมารดาของร้อยโททิติทัศน์นะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัทดีดีทวีคูณค่ะที่อ้างว่ารับผลิตสื่อให้กับวัดสะเกตค่ะ
นายธีรพงศ์พันธ์ศรีนะคะลูกศิษย์วัดค่ะที่ได้รับโอนเงินจากบัญชีวัดจำนวนห้าล้านบาท
และนายทวิตสังอยู่นะคะลูกศิษย์วัดค่ะที่ได้มีเป็นผู้มีอำนาจนะคะในการเซ็นชื่อเบิกจ่ายเงินในบัญชีของวัดด้วยค่ะ
ขณะที่เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะตำรวจกองบังคับการปราบปรามค่ะก็ได้มีการนิมนต์พระพุทธอิสระนะคะเจ้าอาวาสวัดอ้อน้อยค่ะ
แล้วก็พระพรหมดีหลกค่ะเจ้าอาวาสวัดสามพระยาวรมหาวิหารเจ้าคณะกรุงเทพนะคะเข้า ให้ปากคำกับตำรวจด้วยค่ะ
หลังจากทั้งสามรูปนะคะได้ตกเป็นผู้ถูกกล่าวหาค่ะในคดีทุจริตเงินทอนวัดเช่นเดียวกันนะคะ
โดยตำรวจกองปราบปรามค่ะได้มีการเตรียมห้องนะคะสำหรับสอบสวนผู้ถูกกล่าวหาไว้จำนวนเก้าห้องค่ะ
โดยมีการสอบแยกรูปนะคะตามคดีแล้วก็ข้อกล่าวหาพร้อมทั้งอย่างได้มีการเตรียมรถพยาบาลค่ะหน่วยแพทย์เคลื่อนที่นะคะจากโรงพยาบาลตำรวจค่ะเพื่อตรวจร่างกายพระสงฆ์ด้วย
โดยยังมีรายงานอีกนะคะว่าพระพุทธอิสระนั้นอาจจะถูกข้อหาการกระทำความผิดตามมาตราหนึ่งหนึ่งสองค่ะจากกรณีที่อัญเชิญพระปรมาภิไธยนะคะทำพระเครื่องนาคปกรุ่นหนึ่งในปัตตภีด้วยซึ่งล่าสุดค่ะทนายความของพระพุทธอิสระนะคะก็ได้เดินทางมาถึงแล้วก็ขอเข้าพบแล้วค่ะแต่ตำรวจนะคะก็ยังคงไม่อนุญาตให้เข้าพบแต่อย่างใดค่ะ ขณะที่พลตำรวจโททิติราชหนองหานพิทักษ์นะคะผู้บัญชาการตำรวจสอบสวนกลางค่ะก็ได้มีการเดินทางมา
ประชุมคดีนี้ด้วยตัวเองนะคะพร้อมเปิดเผยค่ะว่าขณะนี้นะคะขอเวลาให้ตำรวจทำงานก่อนค่ะเนื่องจากว่าการปฏิบัติการนั้นยังตรวจค้นไม่ครบตามเป้าหมายนะคะโดยปฏิเสธที่จะตอบคำถามนะคะว่าเจ้าอาวาสวัดสะเกษนั้นยังคงอยู่ในวัดหรือไม่ค่ะพร้อมยืนยันนะคะว่าการสอบสวนนั้นจะเป็นไปอย่างถูกต้องนะคะใครผิดก็ว่าไปตามผิดค่ะแล้วก็ขอให้ลูก

ขณะที่บรรยากาศโดยรอบกองบังคับการปราบปรามนะคะก็ได้มีสื่อมวลชนค่ะมาเฝ้ารอเกาะติดปฏิบัติการนี้เป็นจำนวนมากนะคะ
แล้วก็ได้มีลูกศิษย์พระพุทธอิสระค่ะทยอยเดินทางมาให้กำลังใจเป็นจำนวนมากด้วยเช่นเดียวกันค่ะ
แม้ว่าพระชั้นผู้ใหญ่จำนวนหกรูปนะคะจะถูกนิมนต์ค่ะมาสอบสวนที่กองบังคับการปราบปรามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ
แต่ตำรวจเองค่ะก็ยืนยันนะคะว่าปฏิบัติการในครั้งนี้นั้นก็ยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากว่ายังมีอีกหลายเป้าหมายนะคะที่ต้องการการตรวจค้นค่ะ
โดยหลังจากนี้นะคะก็จะต้องจับตาดูนะคะว่าตำรวจนั้นจะมีการให้พระทั้งหกรูปนั้นลาสิกขาหรือว่ามีการประกันตัวในชั้นพนักงานสอบสวนนี้ด้วยหรือไม่ค่ะ
พลอยสจิริธิสินข่าวไทยรัฐทีวีรายงานจากกองบังคับการปราบปรามค่ะ
ครับขอบคุณคุณพลอยสจีด้วยนะครับ